แล้วก็เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ของสหรัฐนะครับ
ก็ได้นำหน้ากากชนิดพิเศษสำหรับดำน้ำนี้
ทดลองสวมสายให้กับเด็กชายคนหนึ่ง
วัยใกล้เคียงกับเด็กที่ติดอยู่ภายในถ้ำ
บอกไหนดูซิขนาดใบหน้าได้ไหม
นี่ฮะกำลังลองสวมกันอยู่

แต่มันก็ต้องมีการปรับขนาด
ปรับเขาเรียกว่าอะไรสายรัดนะครับ
ให้ใกล้เคียงกับขนาดใบหน้าของเด็กให้ได้นะฮะ
เพราะว่าถ้าเอาเข้าไปแล้วคือมันต้องใส่ให้ได้พอดีเป๊ะนะ

หากจะนำไปใช้ในภารกิจลำเลียงเด็กออกจากถ้ำหลวงจริง

คือแหมเราเป็นผู้ใหญ่เอง
เราไม่เคยใช้หน้ากากแบบนี้เราไม่เคยเรียนดำน้ำ
เราไม่เคยต้องสะพายถังอากาศถังออกซิเจนเนี่ย

ดูสินี่เขากำลังฝึกการใส่กันอยู่นะครับ

ว่าเจ้าหน้าที่ของเราจะตัดสินใจในการใช้วิธีการใด
เพื่อจะนำทั้งหมดออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
แต่ทางเลือกที่มีอยู่ในเวลานี้

และสอนให้เป็นก่อนนะฮะ
ก่อนที่จะให้ใส่หน้ากากชนิดนี้เพื่อการดำน้ำออกมา
รวมทั้งเรื่องของการสูบน้ำ

ก็จะดำเนินการควบคู่กันไป
เพื่อให้ระดับน้ำลดลงให้ได้มากที่สุดนะครับ

พบว่าหน้ากากที่เตรียมมามันขนาดใหญ่เกินไป

บริจาคให้หน่วยซิลจนครบเรียบร้อยตามจำนวน

เขาบอกว่าโอ้ขอไปแป๊บเดียว

แต่ตอนนี้ต้องรอคำยืนยันอย่างเป็นทางการ
จากทางด้านของพลเรือตรีอาภากร
อยู่คงแก้วพบหน่วยซิลอีกครั้งนะครับ

จะนำไปใช้ได้กับเด็กจริงหรือไม่
แล้วก็จะใช้วิธีการนี้จริงหรือไม่
ใช่เพราะว่าจริงประกาศแป๊บเดียวเองนะ
ช่วงประมาณบ่ายสองจะบ่ายสามแล้วคนก็ระดมบริจาคไปเยอะมากจริงคุณผู้ชม
คือเมื่อคืนนี้เขาก็มีการอัปเดตคลิปแล้วก็แปลเป็นภาษาไทย
เขาก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปฟังไปติดตามกัน
เดี๋ยวในช่วงเช้ามีรายละเอียดมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแน่นอน